ต้องเรียกเขาว่าว่าที่เจ้าสาวนะคะสำหรับสาวใบเตยอาสยามนั่นเอง
คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
แล้วก็เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยพี่แมนก็เข้าไปหาเฮียฮ้อไป

มารยาทดีมารยาทดีเข้าถึงผู้ใหญ่ไวกว่าสายฟ้าแลบยิ่งกว่านะคะ
นี่แหละค่ะต้องบอกเลยว่าเดือนหน้าไม่ใช่เดือนหน้าสิเดือนตุลาคม
กำลังจะจัดงานแต่งงานแล้วหลายคนแหมนับนิ้วอีกแล้ว
นับนิ้วแล้วก็ส่องชงส่องชุดส่องพุง
น้องใบเตยว่าเอ๊ะแต่งปันสายฟ้าอย่างนี้น้องท้องหรือเปล่า

เมื่อวานนี้ค่ะว่าที่บ่าวสาวเขาควงกันออกงานอีเวนต์

กระซิบบอกมาว่าที่รีบแต่งเพราะว่าเลิกดีที่หมอช้างดูให้ ห้า ตุลาคมนี้ค่ะ

ปีนี้เป็นปีที่ลงตัวในเรื่องของคือใบเตยก็ทำงานจบทุกอย่าง
ไม่มีอะไรที่คั่งค้างใดเลย
หมอช้างเป็นคนดูให้เราทั้งสองคน
ซึ่งมีมาหลายวัน สี่ วันให้เราเลือก

อันนี้ต้องรอทางทาง แจ้งกลับมา
ชัดเจนนะคะเอาแบบตลกด้วยนะ

แต่หลังจากนี้พี่แมนบอกว่าไม่แน่
ผมคิดนะถ้าท้องมันก็ดีหลังจากเนี้ย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ท้องครับแต่ ว่า ใช่ ค่ะเราวางแผนกันหลังจากแต่ง
พี่อยากมีลูกชายสักสองคนครับ
แล้วผู้หญิงครับผู้หญิงกลัว

หนูอยากมีแฝดหนูอยากไปทำแฝด
เอาว่าตอนนี้ยังไม่ท้องนะคะแต่ถ้าท้องทีเดียวก็อยากจะมีสักสองคน
ก็ขอให้ได้แฝดสมใจน้องใบเตยก็แล้วกันนะคะ